อ๋อแซวเล่นๆแล้วมันมาสถานการณ์ตอนนี้ไงคะที่เรื่องขั้วที่สามเรื่องอะไรเงี้ย
สังคมมันไม่มีอารมณ์ขันกันนะ

นานยังคะหัวหน้าประมาณก่อนเลือกตั้งเหรอคะ?
อาทิตย์กว่าแล้วมั้ง อาทิตย์กว่า